มาดูเรื่องปัญหาที่จอดรถในหมู่บ้าน

แล้วบางคนก็เอารถมาจอดหน้าบ้าน
แล้วคนข้างบ้านเอารถเข้าบ้านตัวเองยังไงเอายังไง
เขาบอกว่ามันเฉียดฉิวมากอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะเอาคลิปคลิปหนึ่งมาลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่าเวลาที่จะเข้าบ้านแต่ละที
ผมต้องใช้ความสามารถในการขับรถเข้าบ้านตัวเองเป็นอย่างมาก

ปลูกไอ้รถออกมาจอดอีกดูขับโคตรยากเลยทุกวัน เดี๋ยววันไหนกูจะ ไถทั้งแถบ
ปราบเซียนไหม ปราบมาก เข้าใจความรู้สึกเลย

แล้วเขาก็บ่นบอกว่ารถคันนี้นอกจากจอดหน้าบ้านแล้ว
กินที่หน้าบ้านไปอีกก็คือการปลูกต้นไม้

คนนี้จะขับเข้าบ้านก็ใช้ความลำบากอะค่ะ
ลักษณะถ่ายคลิปไปก็มีโมโหแหละ
มีโมโหเบาอาการหัวร้อนเบากับการจอดรถของคนในหมู่บ้าน
จนทำให้ถนนมันเหลือพื้นที่แคบค่ะ
เพจเฮียขับรถเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ค่ะ
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่บอกโอ๊ยเหตุการณ์แบบนี้ก็เจอ
บางคนบอกว่าคนที่เอามาจอด
บางทีเขาก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นหน้าบ้านเขาไง

หากไปเบียดกระทบกระทั่งนะ

เป็นเรื่องทะเลาะบาดหมางคนในหมู่บ้านไปอีก

เป็นปัญหาของคนเมืองที่อยู่อาศัยกันแบบหนาแน่น
อันนี้คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะคะ

และบางคนเขาก็บอกว่ามันแก้ยาก
ต้องใช้จิตสำนึกมากกว่าใช้กฎหมาย

อันนี้เป็นคำแซวนะแซวเล่น

แต่หนุ่มในคลิปยังถ่ายคลิปขณะขับรถไปด้วยได้
แสดงว่าคุณเซียนมากที่สุดแล้ว

บางทีก็มีอะไรแปลกมาอยู่แถวบ้านของตัวเองเหมือนกัน
อย่างเรื่องของการขับรถการจอดรถอะไรแบบนี้ช่วง